เอาข่าวนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์คุณน้ำแข็งคุณขวัญคุณต้องระวัง
ผมเชื่อว่าคนหลายคนเคยมีประสบการณ์
สมมุติเรามีกุญแจบ้านแค่พวงเดียว
เวลาเราจะออกปุ๊บเราจะเอาไปซ่อนไว้ในช่องลับ
เช่นกระถางต้นไม้มุมนั้นมุมนี้

คือมีกุญแจตัวเองเอาไปแต่อีกอันนึงต้องมีสำรองไว้

อันนี้ระวังคุณอาจจะซ่อนไว้ให้คนในบ้านคุณเอาไปเปิด
แต่จังหวะที่คุณซ่อนคุณไม่รู้ว่าจะมีคนที่ไม่หวังดี
แอบมองคุณอยู่แล้วก็เห็นว่ากุญแจบ้านคุณอยู่ตรงไหน
เหมือนบ้านนี้เพราะโจรงัดบ้านเกลี้ยงเลยครับ
มันน่าจะไม่รู้ว่าเรามีกล้อง เนี่ยเสื้อกล้ามสีขาว ไม่เห็นป้ายทะเบียน
มันรู้ที่ซ่อนกุญแจนี่ไง

คุ้นไหมเขาคุ้นเคยไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าคุณไม่บอกว่า

ฉันเข้าใจว่าเขาคือเจ้าของบ้านที่มาเปิดบ้านเอาของตามปกติ

ถ้าเกิดคนเดินผ่านไปผ่านมาขับรถผ่านก็คงคิดว่าเจ้าของห้อง

แต่ที่ผู้ชายคนผอมเขาไปหยิบมันมีช่องลับ
ที่เจ้าของห้องเขาเอากุญแจไปซ่อนเอาไว้
อ่าเป็นเห็นไหมรถที่ขี่มาก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

หมวกกันน็อกมาไม่ถอดด้วยแล้วเข้าไปในห้องเลย
โอ้ยแล้วรู้ได้ยังไงว่ากุญแจอยู่ตรงนั้นล่ะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวไหม
ใช่คือมันต้องรู้สิว่าที่ห้องนี้ปกติเก็บกุญแจไว้ตรงไหน
คนทั่วไปใครจะไปรู้ว่าเขาจะไปซ่อนตรงไหน ค่ะ นะครับนี่ฮะก็เป็นคน
ร้ายสองคนนะขี่รถมาหน้าห้องเช่าในพื้นที่ตำบลหนองป
อำเภอบางละมุงที่ชนบุรีแล้วก็ไปหยิบกุญแจซึ่ง
เจ้าของห้องไปซ่อนเอาไว้คือเขาเขาจะมีมุมของเขา
มันจะมีช่องลับของเขาคนนอกจะไม่ทราบหรอก
สุดท้ายเอากุญแจออกมาได้อย่างง่ายดายแล้วก็ไขเข้าไป
ขโมยอะไรบ้างพระเครื่องกระปุกออมสินสองใบ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องของเจ้าของห้องไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเจอเจ้าของห้องคือคุณน้ำพึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในภาพนั้นคือสิบสองมิถุนายนนะครับ
คือคนร้ายเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยกวาดทรัพย์สินไปทั้งกระปุกออมสิน
โทรศัพท์มือถือเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นหมื่นครับ
แล้วก็พระเครื่องที่สะสมมาซึ่งประเมินค่าไม่ได้
คือวันนั้นน่ะไม่มีคนอยู่บ้าน อันนี้เจ้าของห้องเล่าคุณผู้ชมฟังให้ดี
ปกติจะเอากุญแจบ้านซ่อนไว้ในหมวกกันน็อก ที่แขวนอยู่หน้าห้องเป็นประจำ
คือพอลูกมาลูกก็จะมาหยิบแล้วเปิดประตูเข้าห้องเอง
แต่มันก็โจ่งแจ้งไปหน่อยมันก็ไม่เชิงว่ารับอะเนอะ
มันก็คือหมวกกันน็อกอันหนึ่งคนเขาก็ล้วงไปก็เจอแล้ว
ก็คิดว่าทำแบบนี้ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไร
ลูกกลับมาก็จะมาเอากุญแจและไขเข้าไป
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนร้ายสิครับเป็นคนมาหยิบ
เหมือนเขารู้ว่ากุญแจถูกซ่อนเอาไว้แบบนี้
แล้วเข้าห้องไปอย่างง่ายดายครับ กุญแจห้องเราจะซ่อนเอาไว้ในหมวกหมวก ใช่ค่ะ คือรู้เลยว่ากุญแจเราอยู่ตรงไหนหยิบแล้วก็
ไปเลย ค่ะก็เข้าไปค้นทรัพย์สินในห้องประมาณสองนาที แล้วก็กลับออกมาแล้วขับรถหนีออกไปเลยอะค่ะ เป็นของลูกสาวกระปุกหนึ่งแล้วก็อีกกระปุกหนึ่งเป็นของพ่อกับแม่ที่เหมือนแบบสะสมเงินเอาไว้เพราะเรากะว่าเออจะออกรถยนต์สักคันนึง เข้าไปขโมยหมดเลย

อยากให้จับคนร้ายได้เร็วอยากให้เขามาตรวจกล้องให้เร็วที่สุด
เพราะว่ามีบ่อแสเนอะก็คือน้องห้องข้าง
เป็นเพื่อนของเขาว่าเขาเจอคนร้าย
อยู่แถวนี้ ยังลอยนวลอยู่ค่ะ ยังลอยนวลอยู่
หมายความว่าคนห้อง ข้างเหมือนจะรู้จัก กับคนร้าย โอ้โฮ อืม
ว่าเคยแบบเห็นหน้าค่าตากันแล้วยังเห็นว่ายังอยู่ในพื้นที่อยู่
นี่จะอึ้งอะไรก่อนดีเนี่ย แล้วยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่ด้วย นั่นน่ะสิ
เข้าใจว่าไอ้หมวกมันจะมีความเป็นซอกเป็นหลืบใช่ไหมเป็นฟองน้ำฟองน้ำ
อาจจะเอากุญแจไปซ่อนไว้ดอกนึงลูกกลับมาก็หยิบอันนี้ภาพทุกวันที่มันเคยเกิดขึ้น
แต่อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาไม่ได้หวังดีหรือไม่หวังดีแบบนี้นะฮะ
เขาอาจจะเห็นก็ได้คือเธอบอกว่าโอ้โหวันนั้นนะ
ถ้าเกิดว่าลูกสาวกลับมาแล้วไปเจอคนร้ายในห้องพอดีไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้แจ้งความแล้วนะครับตำรวจก็มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ตามเส้นทางที่หลบหนียืนยันว่าไม่ได้ละเลยอะไรนะครับ
ตอนนี้เนี่ยความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วเป็นหมื่นแต่เธอก็หวาดกลัวว่าคนร้ายจะหวนกลับมาอีก
เพราะอย่างที่บอกว่าเพื่อนข้างห้องยังเห็นว่าเอ๊ะคนร้ายสองคนนี้ยังวนเวียนในพื้นที่อยู่เลย
เพราะเหมือนจะรู้จักกันด้วยกับคนร้ายอะไรแบบนี้ฝากตำรวจด้วยแล้วกันนะครับ